เมื่อคืนนี้เวลาของบ้านเราเกิดเหตุเป็นคนร้าย
บุกใช้ปืนเข้าไปยิงกลางห้างในเมืองมิวนิก
ซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับสามของเยอรมนี
ก็เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสิบคน
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมากนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เข้าควบคุมสถานการณ์ค่ะ

หรือว่าในช่วงค่ำวันศุกร์ตามเวลาท้องถิ่นของเยอรมนี
คือหลังหกโมงเป็นต้นไปที่เยอรมนี
เกิดเหตุเป็นกลุ่มมือปืน
บุกกราดยิงกลางห้างสรรพสินค้าโอลิมเปีย
ซึ่งห้างนี้นะคะคุณผู้ชมอยู่อยู่ทางไปทางตะวันตกเฉียงเหนือ
ของทางมิวนิกนั่นเองค่ะ ก็หลังจากที่เกิดขึ้นเนี่ย
ต้องบอกว่าจุดที่เกิดเหตุอยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญ
อย่างสนามโอลิมปิกสเตเดียม ทีนี้มีคนกำลังจับจ่ายซื้อสินค้าพลุกพล่านเลยอืมครับ
เพราะว่าเป็นช่วงประมาณหกโมงทุ่มหนึ่ง
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบ คน
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกประมาณ ยี่สิบ คนนะคะ
และในจำนวนนี้มีสามคนที่อาการสาหัส
จนถึงขณะนี้ก็ยังมีการอบพยพคนออกจากห้างสรรพสินค้า
รวมถึงมีคำสั่งปิดล้อมเมืองมิวนิก
และมีการประกาศภาวะฉุกเฉินนะคะ
เพื่อให้ตำรวจออกไล่ลากคนร้ายที่กำลังหลบหนีอยู่
แล้วก็ล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็ออกมาเปิดเผยนะคะ
บอกว่าหนึ่งในมือปืนยิงตัวจนเสียชีวิต
ซึ่งเจ้าหน้าที่ไปพบศพอยู่ห่างจากห้างสรรพสินค้า
ที่เกิดเหตุไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร
เบื้องต้นก็ทราบว่าเป็นชายวัย สิบแปด ปี

แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ทราบแรงจูงใจที่แน่ชัด
แต่อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาก่อเหตุเพียงลำพัง
โดยทางการก็ประกาศให้ประชาชนอยู่แต่ในที่พักอาศัยนะคะ

ที่เยอรมนีระงับการให้บริการ
ถนนหลวงสายต่างถูกปิดไม่ให้ผู้คนสัญจรไปมา

ยังมีมือปืนอีกสามคนที่กำลังหลบหนีอยู่ค่ะ
ซึ่งหลังจากที่ผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยแจ้งนะคะ
บอกว่าเห็นชายสองคนรีบขับรถหนีออกไป

ดังนั้นตอนนี้ตำรวจที่เยอรมนีก็กำลัง
ตามไล่ล่าอีกคนร้ายที่เหลืออยู่ด้วยนะคะ

ตลอดจนมีการประกาศภาวะฉุกเฉินในนครมิวนิก
ส่วนสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน และก็สถานกงสุลใหญ่
ขอให้ชาวไทยในนครมิวนิก

งดการเดินทางไปในที่ชุมนุมชนโดยไม่จำเป็น
พร้อมทั้งติดตามรายงานข่าวสารอย่างใกล้ชิด
กว่าจะมีการประกาศสถานการณ์ทุกอย่างเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ

หากต้องการความช่วยเหลือสามารถติดต่อที่สถานเอกอัครราชทูต

ผมพูดยาวแบบนี้เลยหมายเลขเขาต้องมีรหัสอะไรเนี่ยนะฮะ
บวก สี่ เก้า หนึ่ง ห้า สอง ศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม เก้า นะครับ
แล้วก็ถ้าติดต่อสถานกงศูนย์ใหญ่ที่นครแฟรงคเฟิร์ต

แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับบวกสี่เก้า

ลงเอาไว้ด้วยนะคะบอกว่าจากสื่อท้องถิ่น
ระบุเอาไว้ว่าคนที่เห็นเหตุการณ์
แล้วก็เมื่อออกมาเห็นเด็กถูกยิงเสียชีวิตต่อหน้าต่อตา

ซึ่งผู้ที่ก่อเหตุสวมชุดสีดำ
พร้อมกับมีเสียงตะโกนเรียกพระเจ้า
ก่อนที่จะก่อนที่เธอจะรีบนำลูกออกไปจากจุดที่เกิดเหตุในทันทีด้วยนะคะ
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะคะ
จากทั้งทางทีมข่าวต่างประเทศของไทยรัฐทีวีรวมถึงทางไทยรัฐออนไลน์ด้วย

ถ้าคุณผู้ชมจดไม่ทัน